ที่ก็ติดโควิดกับเขาเหมือนกันนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มวิกหมอชิดโดนัทพัชรพลนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องติดโควิดแต่ว่าตอนนี้หายแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้เราเจอน้องนะคะมางานรับปริญญาเป็นบัณฑิตป้ายแดงเลยนะคะ
ก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตกันสักนิดนึงนะคุณผู้ชม
ถามถ่ายอาการกันหน่อยหลังจากที่หายป่วยจากโควิดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดนัทบอกว่าถึงทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าติดโควิดมาจากที่ไหน
คือนี่มันน่ากลัวตรงที่แบบเราจะติดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้

แล้วก็เอ๊ะเราไปตรงไหนเจอใครมาบางทีเราก็ลืมเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะซึ่งโดนัทเขาบอกว่าน่าจะติดจากช่วงที่กลับบ้านจังหวัดเชียงใหม่แหละ
แล้วก็อาจจะไปโดนเชื้อโรคระหว่างที่ซื้อของ
คือบางทีเนี่ยเชื้อมันอาจจะมาจากเงินก็ได้ของก็ได้

ใช่ค่ะซึ่งหลังจากหายป่วยวันแรกเจ้าตัวก็ยังมึนอยู่นะ
มีไอด้วยมีเจ็บคอด้วยต้องใช้เวลาสามวันกว่าจะปรับตัวเป็นปกติ
โดยถึงแม้ว่าโดนัทจะติดโควิดแล้วแต่ก็ตั้งกาดไม่ตกแล้วก็กลัวว่าจะติดซ้ำอยู่เหมือนกัน

คือตอนนั้นผมกลับบ้านกลับไปเชียงใหม่คือ อาการมันเริ่มโดยที่ว่าเราเริ่มแบบไอเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนแบบ อะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันติดง่ายมากเพราะว่าผมก็ใส่แมสตลอดเวลา
ผมก็ไปไหนน่าจะแบบซื้อของหยิบจับอะไรอย่างนี้ด้วยความที่เราเป็นแบบเป็นคนชอบแบบมือมือเข้าปาก
ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะเป็นรองโควิดเหมือนกันก็คิดมากเหมือนกันครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ยังไม่มีอาการอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ได้ไปลองออกกำลังกายว่ารู้สึกว่ามันเหนื่อยขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่าวันแรกที่เราออกมาเราก็ไปทำงานเลยแต่เรารู้สึกว่า เรามึนครับ
เหมือนแบบมึนกับโลกภายนอกอะปวดหัวมึน แบบ ยืนเหมือนคนป่วยอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอออยู่อย่างเงี้ย
วันที่สามวันที่สี่เริ่มเข้าที่ครับผมคือโชคดีที่เราติดมาก่อนแล้วก็ในช่วงที่แบบหายทัน

ตกงานรับปริญญางานเดียวกันนี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะต้องบอกว่า
มหาบัณฑิตคนปังน้องใหม่ดาวิกาโอ้โห สวยออร่ามาแรง
แจ๊คบอกว่าสวยยันฟันนะคุณผู้ชม

มาเชียร์น้องใหม่ถึงที่เลยนางก็แฮปปี้ยิ้มไม่หยุดจนเห็นฟันสวยนี่แหละ
แล้วก็ลงไอจีภาพความประทับใจโมเมนต์รับปริญญาอวดแฟนๆมันซะเลยนะคะนี่ภาพนี้นะจ๊ะ
กันนั้นนะคะน้องใหม่ยังได้อัปเดตถึงผลงานซีรีส์ฟอร์มยักษ์เรื่องคืนนับดาว
เล่นคู่กับไบท์วชิรวิทย์ด้วยนะคะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยลุยถ่ายทำอย่างต่อเนื่อง
เรื่องนี้สนุกมากได้ย้อนวัยใส่ชุดนักศึกษาด้วยนะเนื้อหาน่าดูแล้วก็ไม่อยากสปอยเยอะนะคะ
ส่วนเรื่องผลงานละครเรื่องใหม่ก็มีติดต่อมาเพียบเลยแต่เธอบอกว่าขออุบเอาไว้ก่อน ค่ะ
ส่วนเรื่องที่อ้อนแล้วอ้อนอีกให้พี่เต๋อช่วยเขียนบทหนังให้น้องใหม่เล่นหน่อยจะสำริดผลหรือเปล่า
และพี่เต๋อจะยอมใจอ่อนหรือยังไปฟังทั้งหมดนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้ถ่ายคือนับดาวอยู่นะคะอีกสักพักน่าจะได้ดูค่ะ
น่าจะนะ ไม่ไม่กล้าส เออ
เยอะเลย ก็ใหม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าแบบอยากให้พี่เต๋อเขียนบทให้ อืม
กระทุ้งเขาแล้วเขาว่าไงบ้างคะแบบมีบ้างไหม ยังนะคะ

อุตส่าห์ฝากทั้งสื่อบอกไปแล้วโทรไปบอกก็แล้วยังค่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลย

ไว้เวลาเหมาะพี่เขาเขียนให้ใหม่เองแหละไม่กดดัน

คือนักข่าวแอบถามว่ามีอะไรมาให้
ผมไม่ต้องให้หรอกให้ทั้งตัวและหัวใจแล้ว

ซึ่งนอกจากน้องใหม่แล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อสักครู่นี้น้องโดนัทพัทรพลน้องเฮงอัศวริศน้องภูมินเรศและน้องจูจุนงนภัสนะคะ
ที่สามารถคว้าปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มาครองได้สำเร็จนะจ๊ะ
แหมแต่ละคนมาอยู่ป้ายแดงหน้าตาดีกันทุกคนเลยนะพี่แจ๊คนะ